ที่เขาบอกว่าเมื่อวานแหวนเหมือนกัน
คุณนายแอปเขาก็มาพูดในรายการแชร์ข่าวแล้วไงว่า
แขวนส่วนตัวคิดอะไรเยอะ
ใส่ปกติอยู่แล้วเกรงใจคุณคิม

คุณแอฟบอกคิมน่าจะมีเรื่องเครียดเยอะพออยู่แล้ว
ล่าสุดคุณทิมพิธานะฮะลิ้มเจริญรัฐ

คาดิเดตนายกคนที่สามสิบนะครับ
ก็ถูกผู้สื่อข่าวเนี่ยจ่อไมค์สัมภาษณ์ปกติต้อง
เขาจะต้องสัมภาษณ์เรื่องการเมืองเครียดใช่ไหม
ก็แปลกดีนะฮะสังคมมันเปลี่ยนไปจริง
คนไปสามคุณทิมเรื่องอะไรแหวนแหวนแหวนล่ะ
ต้องป่ะแหวนที่นิ้วนางข้างขวาล่ะ
ซึ่งก็ได้คำตอบเป็นแหวนพระครอบครัวที่ครอบครัวตัวเองนับถือ
พร้อมกับสายนะแล้วก็โบกมือไม่ปฏิเสธ
หลังจากที่ผู้สื่อข่าวถามแหวนมั่นป่ะ อุ้ย
เขาบอกว่าแหวนพระ แหวนพระของครอบครัว
ของแว่นพระของพ่อเขาหรืออะไรของเขาอย่างนี้แหละ
ช่วงนี้แบบแบบถือเคล็ดอะไรหรือเปล่ามูอะไรหรือเปล่าแบบว่า
แต่เขาไม่น่ามูนะลูกเท่าที่รู้จักว่า
เขาก็บอกกันเป็นแหวนพระนี่ไงอืมส่วนถามว่าแบบแหวนมั่นหรือเปล่า
เป็นแหวนประจำตระกูลอะไรอย่างนี้ไงใช่ไหม
อาจจะเป็นแหวนพ่อแหวนอะไรของเขาอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้

ก็ตั้งแต่หลังจากที่เขาถามเรื่องอะไรนะ
ก้าวไกลจะแตกอะไรอย่างนี้ก็มีแวะมาถามเรื่องนี้ไง

จะทาบทามให้เป็นทูตเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวอยู่

หรือแบบว่าจะพาไปปีนเขาแถวภาคเหนือใช่ไหมล่ะ
จะพาไปนู่นไปนี่เขาแม่นายกเขามีว่าที่นายกแม่จะนายกอีกแล้ว

จังหวัดที่เขาเคยไปตอนหาเสียงหรือจังหวัดที่เขาชอบไป
แล้วทำไมไม่เคยทาบทามนายกตู่นายกตู่ก็ไปหลายหลายจังหวัด
เขาก็ไปนั่นไง เงียบกริบเลยแองจี้ dead air หมดเลย ก็ หรือว่าไม่ค่อยได้ถ่าย ตอนนั้นท่านยุ่ง ท่านท่านก็ไปหลายที่ ท่านก็ชอบไปดู
ของโอท็อปของชาวบ้านขายดีเปล่า ขายดีก็นี่หรือเปล่าขายแพงไปหรือเปล่าเงี้ย แองจี้ นี่เกิดมาสมเป็นลูกกัญชัยจ
จริงเลยเนาะ แม่ก็จริงๆก็หนูเวลาท่านไปโอท็อปท่านก็ดูของ

เราก็เลยอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้เห็นไหม
เออใช่ใช่ที่ถ่ายรูป

ดูเพราะแม่ฉันตามรถทุกคันของนาง
จริงเหรอจริงเหรอ อืม

เมื่อทำกระแสออนไลน์ได้ขนาดนี้
ก็ใช้คุณพิธาตั้งแต่ตอนนี้ก็ได้

น่วยงานรัฐแต่เขาน่าจะจ้างไม่ได้สิเพราะว่า
บาทรับได้ สามพัน บาท

เหลืออีกร้อยหนึ่งต้องหักผสมภาษีอีก

ไม่ต้องมีค่าเติงค่าตัว เอออย่าเป็นเลยคุณพิธา

ทีมอย่าไปถ่ายเลย
เนาะ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม